อันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องเอ๊ค่ะหญิงสาวหน้าตาดีข้าราชการสำนักปลัดกรุงเทพมหานครนะคะ
ที่ถูกพบเป็นศพอยู่ในรถเก๋งรถเก๋งคันนี้จอดอยู่ข้างทางที่จังหวัดสุราธานีจอดอยู่ข้างทางสามวัน
ครับมีคนไปพบนะคะศพของน้องเอ๊เนี่ยเสียชีวิตอยู่ที่เบาะข้างคนขับแล้วก็สภาพศพคือถูกยิง
คำถามคือแล้วแฟนนุ่มที่ขับรถไปด้วยหายไปไหน ตำรวจบอกว่าแฟนนุ่มคนนี้แหละ ครับ
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะก่อนหน้านี้ไปคุยกันกับทางครอบครัวว่าจะแต่งงแต่งงาน
แล้วก็ขับรถลงพื้นที่ภาคใต้จะไปบ้านแฟนหนุ่มคนนี้ แล้วแฟนหนุ่มคนนี้หายไปไหน อืม
สุดท้ายเนี่ยนะคะแฟนนุ่มเข้ามอบตัวแต่เขาอ้างว่าปืนลั่น ปืนลั่น
ทำปืนลั่นใส่แฟนสาวจนเสียชีวิตแต่ว่าหลายนัดเลยนะคะกระสุนเขาที่หน้าท้องอะค่ะ
โอ้จะทิ้งศพไว้สามวันนะ ทิ้งศพไว้แบบนั้นคนนี้ชื่อว่านายโอชา
สวนจันทร์อายุสามสิบเก้านะคะเป็นชาวบ้านหมู่สามตำบลบ้านราม
อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปมอบตัวกับชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรภาคแปดค่ะศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีออกหมายจับ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมือง
โดยไม่ได้รับอนุญาตตามคำร้องขอของทางตำรวจสพพุนพิน
จังหวัดสุราธานีนะคะศาลท่านก็อนุมัติออกหมายจับ
ตามข้อหาหน้าจอนี้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่สอบสวนได้มีการสอบพยานบุคคล
รู้ว่านายโอชานี่แหละที่เป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกนี่แหละ
เป็นผู้ต้องหานะคะก็เลยรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับ
เป็นคนที่ยิงแฟนสาวนางสาวธิติรัฐศรีราชอายุสามสิบห้าปีหรือน้องเอ
เป็นเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานสำนักปลัดกรุงเทพมหานคร
เสียชีวิตอยู่ในรถแล้วก็ทิ้งศพไว้ในรถแบบนี้ค่ะ
รถเก๋งโตโยต้ายาริสสีขาวจอดทิ้งไว้บริเวณสะพานห้วยรัฐ
ในพื้นที่หมู่ห้าอำเภอพุนพินจังหวัดสุราชธานี

คนเห็นรถจอดอยู่ตั้งสามวันกว่าจะมาพบศพนะคะ
ทีนี้ค่ะครอบครัวของน้องเอ๊ผู้เสียชีวิต
และน้องชายของนายโอชาผู้ต้องหา ให้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
น้องเอ๊พานายโอชาไปหาพ่อแม่ไปหาญาติญาติที่บ้านในจังหวัดชายภูมิ
ไปคุยกับครอบครัวว่าจะแต่งงานกันค่ะครับ
คบหาดูใจกันมาสองสามเดือนนะคะอ่าพาไปพบครอบครัวแล้วด้วย
บอกเนี่ยจะแต่งงานกันนะไปคุยกับพ่อแม่ของทางฝ่ายหญิง
ทีนี้เขาก็จะไปคุยกับทางครอบครัวของฝ่ายชายบ้าง
ขับรถกันไปจะไปที่นครศรีธรรมราชนายโอชาเป็นคนขับ
เอ๊แฟนสาวก็นั่งไปข้างข้างคาดว่าระหว่างทางทั้งคู่
มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงค่ะพอเข้าเขตจังหวัดชุมพร
นายโอชาอาศัยจังหวะที่น้องเอ๊หลับอยู่ที่เบาะข้างคนขับ
แล้วก็เอาหน้ากากอนามัยมาสวมไว้ให้กับน้องเอ๊ สาเหตุก็คือ
เวลาคนมองเข้าไปในรถจะได้ไม่ผิดสังเกตนึกว่าคนนอนหลับ
เอาหน้ากากอนามัยปิดเอาเสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าฟิล์มรถไม่ค่อยทึบเท่าไหร่
หลังจากนั้นเนี่ยนายโอชาก็ขับรถมุ่งหน้าจังหวัดสุราธานี
โทรศัพท์หาน้องชายให้ขับรถมารับที่อำเภอพุนพินแล้วก็บอกน้องชายว่า
ทำปืนลั่นใส่แฟนสาวเสียชีวิตทิ้งศพแฟนสาวเอาไว้ในรถเลย
แล้วก็หนีไปนครศรีธรรมราชเลยแบบเนี้ยค่ะ โอ้แล้วยังขับรถไปตอนที่มีศพเขาอยู่ด้วย
ใช่ค่ะก็พาศพนั่งไปเรื่อยแบบเนี้ยพลเมืองดีผ่านมาเห็นนะคะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบก็เลยพบศพน้องเอ๊หรือนางสาวถิติรัฐอยู่ในรถนะคะ
ตอนที่พบศพเนี่ยค่ะสภาพศพคือขึ้นอืดแล้วใส่หน้ากากอนามัย
มีบาดแผลถูกยิงที่ท้องห้านัดไม่มีปลอกกระสุนตกอยู่เลยนะคะ
นี่คือสภาพศพของน้องเอ๊ค่ะชุดสืบสวนกองบังคับการ
ก็นำตัวน้องชายของผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำน้องชายก็ยอมรับว่า
พี่ชายที่ชื่อว่านายโอชาเนี่ยโทรศัพท์ไปหา
ให้ไปรับจุดที่พบศพแล้วก็บอกว่าปืนลั่น
ทำปืนลั่นใส่แฟนสาวจนแฟนสาวเสียชีวิต จนสุดท้ายเนี่ยค่ะ
นายโอชาก็ตัดสินใจประสานขอมอบตัว ที่อำเภอหัวไซ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปรับตัวมานะคะนี่คือนายโอชาผู้ต้องหานะคะ
รับตัวมาสอบปากคำและสำคัญก็คือปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
ปืนจุดสามแปดนายโอชาอ้างว่าทิ้งน้ำไปแล้ว ครับ
ทีนี้ค่ะ ไล่เรียงไทม์ไลน์นะคะของเหตุการณ์นี้เนี่ยค่ะ
เอ๊กับนายโอชาเนี่ยก็กลับบ้านที่ชัยภูมิแล้วก็กลับมาทำงานที่กรุงเทพ
เย็นวันศุกร์ที่สิบแปดธันวาคมเพื่อนร่วมงานเห็นน้องเอ๊ก็รีบออกจากที่ทำงานขับรถออกไปเลย
มีเบาะแสว่าบ่ายสามโมงสิบเก้าธันวาคมรถเก๋งคันนี้ค่ะ ขับ ครับ
ผ่านแยกปฐมพรจังหวัดชุมพรก่อนจะมีคนไปพบศพน้องเอเสียชีวิตอยู่ในรถช่วงเย็นวันที่ยี่สิบธันวาคมในพื้นที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ไทม์ไลน์เรียงลำดับแบบนี้นายโอชาผู้ก่อเหตุก็ใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าล่องใต้อะค่ะ
เลี้ยวเข้าทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ดแยกปฐมพรชุมพรนะคะ
คาดว่าช่วงตรงนี้คุณผู้ชมนายโอชายิงน้องเอ๊เสียชีวิตนะคะ
ช่วงจังหวะตรงนี้แล้วยังขับรถไปต่อก็ให้ศพน้องเอ๊อยู่ที่เบาะข้างคนขับอะ
ขับรถต่อไปตามถนนสายสี่สิบสี่เข้าจังหวัดสุราธานี
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสายสี่สิบเอ็ดสุราธานีกระบี่
จอดรถเก๋งทิ้งศพเอาไว้ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
แล้วเรียกน้องชายให้มารับกลับบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นี่คือตามเส้นทางแบบนี้เลยนะคะตามแผนที่หน้าจอ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายโอชา
ไปค้นหาอาวุธปืนนะคะนายโอชาอ้างว่าทิ้งน้ำไปแล้วอะนะ
ในพื้นที่ตำบลบ้านรามอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ไปค้นหาปืนแล้วก็สอบปากคำเพิ่มนะคะ
ว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันปืนลั่นหรือยังไง
อ้างว่าปืนลั่นเนี่ยจริงแล้วสาเหตุมันคืออะไรกันแน่
ก็ต้องหามูลเหตุจูงใจแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
ทะเลาะกันเรื่องการจัดงานแต่งงานหรือเปล่า
หรือว่าฝ่ายชายปกปิดสถานะทางครอบครัว
ว่าฝ่ายชายจริงจริงแล้วมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า ครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยค่ะตัวนายโอชาผู้ต้องหาไม่ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวเลยนะคะ

ส่งพนักงานสอบสวนสพพุนพินในวันพรุ่งนี้ต่อค่ะ
ครับคือก็ต้องรอดูมูลเหตุใช่ไหมฮะ

ไหนจะเรื่องทำผงทำแผนประกอบคำรับสารภาพอีกนะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับครอบครัวของน้องเอ๊
ได้นำศพของน้องเอ๊เนี่ยไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับ
ในพื้นที่หมู่แปดตะบนบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมินะฮะ

ก็มีญาติญาตินะมีเพื่อนบ้าน มีคนใกล้ชิดเนี่ยมาให้กำลังใจกันนะครับ
นายบุญชื่นศรีราชอายุหกสิบเจ็ดแล้วก็นางลีศรีราชอายุหกสิบ
เป็นพ่อกับแม่ของน้องเอ๊นะครับ
บอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดชายภูมินะครับ
บอกว่าไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้ตั้งแต่ช่วงวันพฤหัสบดีที่สิบเจ็ดธันวาคม
จากนั้นได้รับข่าวร้ายว่าลูกสาวเนี่ยถูกฆ่าทิ้งศพในรถยนต์ที่จังหวัดสุราชธานี
แม่บอกว่าทีแรกเนี่ยได้รับแจ้งว่าพบรถลูกสาว นะแล้วก็มีศพอยู่ในรถนะ ค่ะ
ทีแรกก็ยังไม่เชื่อว่าจะเป็นลูกตัวเองนะครับเขาบอกให้ไปดู
ตลอดทางที่ไปดูเนี่ยก็ภาวนาว่าขออย่าให้เป็นศพลูกสาวเลย
สุดท้ายฮะเป็นศพลูกสาวจริงนะครับ
แม่บอกว่าเชื่อว่าคนก่อเหตุเนี่ยก็คือแฟนหนุ่มของลูกนั่นแหละ
คบหาดูใจกันได้สองสามเดือนแล้วพามาหาพ่อกับแม่ที่บ้านที่ชายภูมิครั้งหนึ่ง
ยืนยันว่าจะไม่ขออโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุอย่างแน่นอน
ก็แล้วแต่สิเฮ็ด ตามกฎหมายไป อืม พ่อเสียใจหลายหลายที่มาทำกับลูกพ่อจังซี้ จั่งใดก็ขอมอบให้กับเจ้าหน้าที่นั่นล่ะ
เขาพามาบ้านเที่ยนึงแล้วก็แล้วไป
สุดท้ายนี่แหละ เป็นเป็นแฟนใช่ไหมครับ

ทำงาน พอทำงานแล้วเขาก็เขาก็บอกว่าเขาจะไปเรียกตั้ง

เสื้อผ้าจะไปเปลี่ยนเลยเขามีชุดเดียวเขาบอกแม่ว่าจะออกไปกินข้าว
คุณพ่อคุณแม่ของน้องเอ๊ที่เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นสาวสวยประจำหมู่บ้าน
ก็คือเป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะครับ
เคยประกวดนางนพมาศของอำเภอภูเขียวด้วยนะครับ
เป็นคนพูดเพราะพูดเก่งเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ
มีงานมีการทำอย่างดีนะครับ
ส่งเงินให้กับพ่อแม่ทุกเดือน

นี่ฮะจากฝีมือของผู้ชายที่เพิ่งคบกันได้แค่สองสามเดือนเท่านั้น

ซึ่งมูลเหตุตอนนี้ที่แท้จริงจะคืออะไรเนี่ยต้องรอการสอบสวนต่อ
ใช่ค่ะทีนี้ค่ะสิ่งสำคัญในการดำเนินคดีก็คือหลักฐานนะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงทุ่มหนึ่งที่ผ่านมา
ตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีก็นำตัวนายโอชาผู้ก่อเหตุ

สอบปากคำเพิ่ม ไปค้นหาปืนที่อ้างว่าโยนทิ้งน้ำ
แต่ปืนเนี่ยยังหาไม่เจอค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วตัวนายโอชาผู้ต้องหาก็ยังให้การวกไปวนมา ครับ
บอกว่าโยนปืนทิ้งน้ำในพื้นที่จังหวัดชุมพร
ไปไปมามาบอกว่าโยนปืนทิ้งน้ำในพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขัน
ล่าสุดบอกว่าโยนปืนทิ้งในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี
โอ้โหคือไม่ตรงเลยนะคะพูดไปวนไปวนมาจังหวัดนั้นทีจังหวัดนี้ที
แต่ว่าจากการเค้นสอบตัวนายโอชาผู้ต้องหาค่ะ
ได้ข้อมูลมาเบื้องต้นแบบนี้นะคะ
ก็คือนายโอชานั่งรถไปกับน้องเอ๊แฟนสาวจากกรุงเทพ
เพื่อไปนครศรีธรรมราชบ้านของนายโอชา

นายโอชาเอาปืนยิงน้องเอ๊ตอนที่นอนหลับอยู่
ว่ายิงตอนอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
พอตายแล้วเอาเสื้อคลุมมาคลุมเอาไว้
แล้วก็ขับรถต่อไปเรื่อย
บอกว่าฟิล์มรถนะคะกระจกกระจกมันใส

ขับรถต่อไปเรื่อยอ้างว่าเอาปืน
โยนทิ้งเอาไว้บริเวณแยกวังมะนาวรอยต่อสามจังหวัด
แล้วก็ขับรถต่อไปจังหวัดประจวบคิริขัน
ชุมพร ระหว่างทางโทรให้น้องชายมารับ
บอกน้องชายว่าทำปืนลั่นใส่แฟนสาวจนแฟนสาวเสียชีวิต
ครับให้น้องชายมารับก็คือจุดที่จอดรถทิ้งเอาไว้
แล้วก็ทิ้งศพของแฟนสาวเอาไว้อะค่ะ อ่า
แปลว่านายโอชาขับรถพาศพของน้องเอ๊ผ่านหลายจังหวัดมาก ครับ
รวมระยะเวลาที่อยู่กับศพน่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ย ขับรถพาศพไปเรื่อย
ก็ต้องไปถามน้องชายของนายโอชาใช่ไหม
คือถ้าถ้าคุณ ได้รับโทรศัพท์จากพี่ชายบอก พี่ปืนลั่น แล้วโอ้โหเนี่ยถูกแฟนแล้วตายแล้ว
คุณมารับคุณจะทิ้งศพเขาไว้อย่างนี้เหรอ ใช่ค่ะก็ควรจะต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ ครับ
แล้วก็ต้องดำเนินการอย่างอื่นที่ไม่ใช่ปล่อยให้พี่ชายตัวเองหนีไปเรื่อยนะคะ
คือจะบอกว่าเป็นเรื่องฉุกระหุกกระทันหันก็แหมรถทิ้งไว้ตั้งสามวันกว่าที่ชาวบ้านจะมาเจอเนี่ย
ช่วงนั้นก็เงียบหายกันไปเลยใช่ไหมฮะไม่ไปจ้องไปแจ้งอะไรเลย
ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าล่าสุดเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่นำตัวนายโอชาผู้ก่อเหตุเข้าห้องขังที่สภ.พุนพินเรียบร้อยนะคะ ครับ
ตำรวจเนี่ยก็ให้นายโอชาเข้าห้องขังที่สภ.พุนพินเอาไว้ก่อน แล้วก็คืนนี้ค่ะคาดว่าสักตีสามน่าจะนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปชี้จุดที่ทิ้งปืน ครับ
คาดว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ในห้องขังเนี่ยนายโอชาก็ถูกขังรวมกับผู้ต้องหารายอื่นอีกสองคน ครับ
ก็มีข้อหารักทรัพย์ข้อหายาเสพติดอะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะมีการแถลงเรื่องของการจับกลุ่มนายโอชา

คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดคดีนี้อยู่นะฮะ ใช่ค่ะ